คุณผู้ชมคะเราขอต่อกันด้วยโครงการเก้าคนละเก้าค่ะ
ล่าสุดค่ะซูเปอร์โพลเขาเปิดเผยโพลของวันนี้นะคะ
ว่าคุณตูนถูกยกย่องนะสำรวจจากประชาชนแล้ว
ให้เป็นบุคคลดีเด่นแห่งปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วยค่ะ
ก็กวาดผลโพลบุคคลดีเด่นแทบจะทุกสำนักเช่นเดียวกันค่ะ
สำหรับการวิ่งวันนี้นะคะเข้าตัวเมืองราชบุรี
มีประชาชนมาจอดรถยืนคอยถ่ายภาพ
แล้วก็บริจาคเงินสมทบทุนกันอย่างไม่ขาดสายเลยค่ะ

หนูน้อยแต่งชุดเป็นคุณหมอนางพยาบาล
พร้อมถือป้ายให้กำลังใจพี่ตูนสู้ค่ะ
แล้วก็ที่บริเวณหน้าวัดดอนตะโก
ทางอบตดอนตะโกค่ะก็ได้นิมนต์พระจำนวนห้ารูป
มาประพรมน้ำมนต์นะคะให้กับตูนแล้วก็ทีมงาน
พร้อมร่วมสมทบทุนให้กับตูนอีกด้วยค่ะ

จากโรงเรียนบรมราชนีนาฏราชวิทยาลัย
ได้มาเล่นดนตรีโดยตูนค่ะได้แวะเอาร่วมร้องเพลงนะคะ
แสงสุดท้ายร่วมกับเด็กนักเรียน
แล้วก็กว่าจะถึงการวิ่งในครั้งนี้นะ
ก็ขอบคุณในน้ำใจของชาวราชบุรีด้วยค่ะ
ชมภาพความน่ารักของพี่นะคะ
ไปกับศิลปินตัวน้อยกันค่ะ

เด็กหลายวัยเลยรวมไปถึงน้องวงนี้ด้วยนะคะ